ไปสวนสนุกเครื่องเล่นที่หนูสองคนเล่นแล้วเสียวเสียว
ไปเล่นเครื่องเล่นในงานงานหนึ่งเพิ่งมาจัดด้วย ไอ้แผง safety อะ กำลังจะเหวี่ยงเลยหลุดโพละคนก็ร่วงตกลงมาสิครับ อืม เออ อา

อย่าเพิ่งคิดว่าเกิดขึ้นที่ต่างประเทศครับ
กระบี กระบี่บ้านเรานี่

งานวัดงานแฟร์เดี๋ยวนี้เขาจะเอาเครื่องเล่นแบบนี้ไปลง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานจัดงานแห่งหนึ่งที่ตะมนต์กระบี่น้อย

คนที่นั่งอยู่บนเครื่องเล่นกระเด็นหลุดออกมา
โอ้โหตกลงไปด้านล่างกองรวมกันเจ็บไปห้าเชอรี่
ขวัญ นะฮะ อายุระหว่าง สิบสองถึงสามสิบสี่ ปี แต่ละคนมีอาการฟกช้ำดำเขียวตามร่างกาย
ขณะที่ตำรวจสพเมืองกระบีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเลย
พบว่าเครื่องเล่นสภาพดีนะเอ้า ยังไงฮะ
สภาพดีแล้ว มันหลุดได้ ไงครับ นั่นดิ เออไม่มีชำรุดจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ สภาพ ดีแล้วทำไมถึง ร่วงมาแบบนี้คะพี่เบิร์ตอ้อ
อันนี้ยังไงเนี่ย นายชัยยศประพันธ์เจ้าของเครื่องเล่นยอมรับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากความสะเพราของพนักงานควบคุมเครื่องเล่น
โอ้เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะไม่ได้ล็อกอะ
โทษคนเลยเหรอ ใช่ เออ
คือมันไม่น่าเกิดขึ้นอะ ลืมล็อกครับ โอ้โ หมัน อืม โอ้ คือเหมือน ไอ้ตัวล็อกมันน่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรคือไอ้อย่างเงี้ยเอาจริงนะเคยเล่นแต่ว่าไม่ได้เคยเล่นไอ้ไอ้เครื่องใหญ่ขนาดนี้เราเคยเล่นแบบอันเด็กน้อยเธอเคยไปดรีมเวิลด์ไหม อืม เค
จะมีอันเล็กมีอย่างเงี้ยแล้วคือเราเคยเล่นมันนานมากแล้วมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตัวล็อกสองชั้น
เหมือนเป็นสองล็อกอะแล้วเขาก็จะต้องมาล็อกที่เครื่องอีกทีหนึ่ง

นี่เหล็กมันจะโกงมาแบบนี้

ไม่ได้ล็อกแบบนี้ไม่ได้ฮะเครื่องมันเหวี่ยงทำงานปั๊บ
คนที่นั่งอยู่ก็ตกลงมาสิครับ ค่ะ

คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาจัดงานที่กระบี่ด้วย

เกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกเลย

ทุกตัวที่มีช่าง
ช่างได้รับการอบรมมีมาตรฐาน

ก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องประมาทแล้วฮะต้องดูเรื่องประมาท
ว่าพนักงานสอบสวนจะดำเนินคดียังไงนะครับ

แต่เรื่องนี้มันพลาดไม่ได้นะ โอ้มันสำคัญที่
แล้วคือส่วนใหญ่เนี่ยน้องหนูเขารอต่อคิวเล่นกันนะเครื่องแบบนี้นะ